เมื่อวานนี้คุณแอนนาครับหนึ่งในเพื่อนสนิทของคุณตังโม
ก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับกับตำรวจที่กองสืบภาค๑
ทีนี้คุณแอนนาเขาบอกว่าหลังจากพูดคุยกับตำรวจแล้วนะ
เขาใจชื้นขึ้นแต่ยังมีหนึ่งประเด็นที่เขายังไม่ค่อยจะเชื่อครับ
ถามว่าเรื่องอะไร ลองเดาสิครับพี่ปุ้ย

เรื่องที่คุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือนี่แหละ

คือเมื่อวานนี้ตำรวจเขาก็อยากจะถาม
ถามว่าเขาถามอะไรคุณแอนนาบ้างหลักเลยนะครับ
คุยกันสี่ชั่วโมงเรื่องที่ถูกซักถามคือ
ประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณแอนนากับคุณตังโม
ว่ารู้จักกันได้ยังไงรวมไปถึงอุปนิสัยครับ
อุปนิสัยต่างของคุณตังโมก็อยากจะให้คุณแอนนา
เล่าให้ตำรวจฟังหน่อยว่าคุณแตงโมเนี่ยเขาเป็นคนยังไง
ถือตัวไหมระวังไหมโดยเฉพาะการไปปัสสาวะท้ายเรือ
ของคุณตังโมถามคุณแอนนาว่าเชื่อหรือเปล่า
คุณแอนนายืนยันคำเดิมว่าไม่เชื่อครับ แล้วเมื่อวานนี้คุณแอนนาก็ไปกับคุณพุดเดิ้ลด้วยนะฮะ
การเข้าพบตำรวจเมื่อวานนี้ก็ได้รับทราบข้อมูลทางคดีจากเจ้าหน้าที่
คุณแอนนาบอกว่าเธอใจชื้นขึ้นนะแต่เชื่อว่าคดีนี้เนี่ย
สุดท้ายแล้วคุณแตงโมจะได้รับความยุติธรรมครับไปฟังเธอหน่อยครับ

สรุปแล้วแตงโมอะกล้าไปฉี่ที่ท้ายเรือจริงหรือเปล่า
ส่วนประเด็นที่ว่าคุณแม่ของคุณตังโมเนี่ยไม่ค่อยจะไว้ใจ
ไม่ค่อยอยากจะพูดคุยกับเพื่อนของคุณตังโมเท่าไหร่นั้น
คุณแอนนาบอกว่ายืนยันเลยนะเธอไม่มีปัญหากับคุณแม่ไม่มีปัญหากับคุณแม่แตงโมครับ
และยังคงให้ความเคารพคุณแม่แตงโมเหมือนเดิมเลยเพราะยังไงก็เป็นแม่ของเพื่อน
นอกจากนี้แอนนาเปิดเผยถึงสภาพจิตใจของคุณเบิร์ตด้วย
แฟนนุ่มของคุณตังโมเห็นบอกว่าช่วงนี้สภาพจิตใจดีขึ้นแล้วครับ
เริ่มจะดีขึ้นแล้ววางแผนว่าจะไปพักผ่อนหลังจบงานพิธีไว้อะไรคุณตังโม
และที่ผ่านมาคุณแอนนาเนี่ยบอกว่าพยายามจะหาให้เหมือนกันนะงานเนี่ย
หางานให้คุณเบิร์ตอยู่ตลอดเลยแต่คุณเบิร์ตยังปฏิเสธอยู่ครับ
ยังไม่อยากจะรับงานเพราะบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นแฟนแตงโมมาแบบไหน
ก็ขออยู่แบบนั้นต่อไปไม่ได้อยากจะได้อะไรจากการเสียชีวิตของแฟนสาวก็คือคุณแตงโมในครั้งนี้นั่นเองฮะ